ไปดูพิธีเบิกเนธองค์เจ้าแม่กวนอิมกันหน่อย
ที่วัดบึงบาบึงบาประพาสวัสดิ์ที่จังหวัดปฐุมธานี
งานนี้มีสิ่งอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นด้วยครับ
โอ้โหดูบรรยากาศกันไปก่อน
ที่นี่ฮะวัดบึงบาประพาสวัสดิ์คลอง

ก็อยู่ที่ตำบลบึงบะอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี

คือในวันนั้นเนี่ยทางวัดมีการประกอบพิธีบวงสวงเบิกเนธ
องค์เจ้าแม่กวนอิมสูงเก้าเมตร
เมตรสูงมากองค์ใหญ่มาก
ใช่แล้วล่ะครับซึ่งก็มีพระครูสุจิตรัตนากร
เจ้าคณะอำเภอหนองเสือเจ้าวาดวัดบึงบานั่นแหละ
ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นี่ต้องขึ้นไปอย่างนี้เลยนะ
สูงตั้งเก้าเมตรขึ้นเพื่อไปทำพิธีเบิกเนธ
เอาในช่วงของการเจิมแล้วก็เบิกเนธ
เจ้าแม่กวนอิมนะเขาว่ากันว่ามีเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ ไปดูไปดูพระอาทิตย์ทรงกรด อะไรฮะ
แล้วถ้าดูจากภาพนี้เออมันเป็นภาพที่สวยงาม
ราวกับว่าเป็นซีนซีนหนึ่งในหนังเลยนะ
เป็นออร่าล้อมวงขององค์ท่านเลย
คุณชิสาน้องใบตองนี่ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องอะไรรู้ไหม

ไซอิ๋วก็เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิม
ใช่แล้วเวลาจะไปแบบว่าไซอิ๋วจะไปคุยกับเจ้าแม่กวนอิม

จะไม่เห็นพระพักษ์ของเจ้าแม่หรอก
แต่จะเห็นแบบเป็นเบื้องหลัง เป็นเงาเงา เงา

หงอคง เจ้าจงตามพระถังซัมจั๋ง
ไปยังชมพูทวีปไปอันเชิญพระไตปิดกมา

จะบอกว่าดิฉันกลับไปทันเป่าบุญจิ้นด้วยนะ
นี่เป็นยอดนิยมเลย
สมัยก่อนสมัยก่อนไงกลับมาที่เรื่องนี้

เมื่อเสร็จสิ้นพิธีและได้เห็นสิ่งน่าอัศจรรย์ใจแล้ว
ไปดูต่ออะไร

ไทยแลนด์ปฐุมธานี
นี่คือทะเบียนของรถกระเช้า
ที่พาหลวงพ่อท่านขึ้นไปเบิกเนธ

อีกสักหนึ่งที่หนึ่งจุดที่ต้องไปดู
เลขหมายปลายประทัด

ไล่ไล่

คุณขนลุกเพราะว่าคุณรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง

อย่าพูดเยอะเดี๋ยวลืม แต่ละคนมีอาการ นะ เอา มัน ยาวอย่าพูดเยอะ